คนก็ชอบถ่ายภาพอยู่แล้วนะครับ
จะเป็นการถ่ายภาพด้วยกล้องหน้าเป็นการเซลฟี่
หรือว่าถ่ายภาพวิวถ่ายภาพคนด้วยกล้องหลัง
ตัวเครื่องนั้นเร็วเต็มสปีดเลยครับแต่ว่าราคานั้นจับต้องได้แน่นอน
ไปชมไปดูจากรายงานชิ้นนี้เลยครับ
เรียกได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ออกแบบมาสำหรับคนที่ชื่นชอบการถ่ายภาพเซลฟี่
เพราะมีโหมดถ่ายรูปให้เลือกมากมายค่ะ
ทำให้เราได้ภาพเซลฟี่แบบสวยเป็นธรรมชาติไม่ต้องพึ่งแอปเลยค่ะ
จะเห็นได้ว่าภาพเนี่ยมีความคมชัดมากๆเลยค่ะ รวมถึงแสงก็ดูมีความเป็นธรรมชาติด้วยค่ะ
เหมาะสำหรับคนที่รักการถ่ายภาพเซลฟี่จริงๆค่ะ
บางเพียง เจ็ดจุดสาม มิลลิเมตร หน้าจอ Full Screen ขนาด ห้าจุดเก้าเก้า นิ้ว
ทำให้ภาพถ่ายสวยกว่าสมาร์ทโฟนอื่นๆในราคาเดียวกัน
ให้ภาพที่สวยเป็นธรรมชาติค่ะ
สำหรับกรณีที่เราต้องถ่ายภาพในสภาพแวดล้อมที่มีแสงน้อยนะคะ
หลายคนอาจจะเคยประสบปัญหาสมาร์ทโฟนไม่สามารถถ่ายภาพได้คมชัดค่ะ
ภาพออกมาก็จะยังคงดูสว่างแล้วก็คมชัดแบบนี้ค่ะ
นอกจากนี้ศักยภาพเครื่องยังสามารถใช้งานได้ลื่นไหล รวดเร็ว ไม่ติดขัด
ตัวเครื่องขนาดกระทัดรัดสามารถใช้งานด้วยมือข้างเดียวได้ง่าย
แถมแบตเตอรี่อึดอยู่ได้นานถึง สอง วัน
ใครที่เป็นสายเกมก็สามารถเล่นเกมได้นานถึง เจ็ดจุดห้า ชั่วโมงติดต่อกัน
และยังวีดีโอสตรีมมิ่งได้นานถึง สิบหกจุดห้า ชั่วโมง
แบบไม่มีหยุดพักอีกด้วยค่ะ
ไม่ต้องกังวลเรื่องแอปแปลกปลอม
และเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ
รวดเร็วกว่าแบรนด์อื่นถึง สอง เดือนเลยค่ะ
จากราคา หกพันสองร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียง สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท
สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน